เจ้าอาวาสวัดดังที่จังหวัดอ่างทองนะคะ
ถูกร้องเรียนว่าปฏิบัติตัวไม่เหมาะสม

เรื่องราวด้วยกันสุดท้ายตัดสินใจประท้วงขอความเป็นธรรม
ด้วยการเอาตัวเองไปขังไว้ในกรงสุนัขค่ะ
แต่ว่าพระท่านนี้บอกว่าจะขังตัวเองจะกินนอนอยู่ในกรงสุนัขนี่แหละ
กว่าจะได้รับความเป็นธรรมแต่กิจของสงฆ์ก็จะยังปฏิบัติเหมือนเดิม

ถ้าทำต่อท่านเหนื่อยนะ ท่านเหนื่อยกับเราอีก ทำกับท่านอย่างนี้ได้ไง
เนี่ยค่ะชาวบ้านตำบลคลองวัวอำเภอเมืองอ่างทองนะคะพากันมาให้กำลังใจพระครูประหลัดวิชาญคัมภีรปัญโย
เป็นเจ้าอาวาสวัดโคสุภราชค่ะ
คือเจ้าอาวาสรายนี้ขังตัวเองไว้ในกรงสุนัขที่ตั้งอยู่ข้างโบสถ์
เรียกร้องขอความเป็นธรรมที่ถูกร้องเรียนถึงสี่วาระ
เรื่องการเปิดเครื่องเสียงเสียงดังรบกวนชาวบ้าน
เรื่องการต้องโทษละเมิดจริยาพระสังคาธิการ

และถ้าทำผิดซ้ำอีกจะถูกปลดจากการเป็นเจ้าอาวาส
ซึ่งพระครูประหลัดวิชาญก็แจ้งญาติโยมที่ไปให้กำลังใจนะคะว่า
อาตมาจะกินนอนอยู่ในกรงหมานี่แหละ
แต่จะออกมาปฏิบัติกิจของสงฆ์ในการออกรับบินทบาทในตอนเช้า
และจะทำแบบนี้ไปจนกว่าจะได้รับความเป็นธรรม
ช่วงเช้าที่ผ่านมาพระครูประหลัดวิชาญ
ก็ออกจากกรงที่ขังตัวเองเอาไว้แล้วก็ไปทำวัดเช้าออกบินทบาท
จากนั้นก็กลับเข้าไปฉันเช้าในกรงอะค่ะ
ทีมข่าวเราไปพูดคุยกับพระครูประหลัดวิชา

บอกสั้นว่าอาตมาจะอยู่แบบนี้แหละจนกว่าจะได้รับความเป็นธรรม
เราลงพื้นที่ไปหาข้อมูลจากชาวบ้านค่ะ
ก็รู้มาว่ามีชาวบ้านเขาแบ่งเป็นสองฝ่าย
คือฝ่ายสนับสนุนแล้วก็ฝ่ายร้องเรียน

ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็เริ่มสายศรัทธาพระครูประหลัดวิชานะ

ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงมีคนออกมาร้องเรียน

ที่ออกมาร้องเรียนเนี่ยเป็นเพราะว่าพระครูประหลัดวิชาญอะ
ชอบเปิดเครื่องเสียงเสียงดังรบกวนชาวบ้าน
เปิดกันตั้งแต่ตีห้ายันสี่ทุ่มเลย
ลองฟังชาวบ้านสองฝั่งดูนะคะ
มีแต่คนรักมีพระองค์นี้มีคนเลื่อมสาย
แบบแบบท่านทำดีทำเดมดีพระปฏิบัติดี
เนี่ยมีทุกคนรักทั้งนั้นญาติโยมเยอะ
เขาคนดีทำขนาดนี้ยังมีคนมาว่าเขา
เขาไม่เข้าใจเหมือนกันเนอะเขาเป็นอะไร
แล้วถามจริงถ้ามันตายมันจะเข้าวัดก่อนไหม
เจ้าอาวาสจะเปิดเสียงดังมากประชาชนเลยร้องเรียน
ตอนนี้ไปร้องเรียนไม่ได้ผลก็ ต้องไปพึ่งไปพึ่งโน่น
ไปพึ่งวัดวัดโบสถ์ยันตือ ตำบลเขามาจัดการให้ครับ
แล้วเสียงนี้มันสะท้อนเข้าไปในโรงเรียนด้วย โรงเรียนวัดโคตุปราชนะ
เพราะโรงเรียนเด็กมันจะไม่เหลือแล้วมันย้ายไปเรียนที่อื่นหมดแล้วครับ

เดือดร้อนหมดเลยทั้งทั้งนี้ทั้งทั้งหมู่ผมและและทั้งเหนือด้วย
หมู่สามเนี่ยแต่มันมีสองสองสองท่อนนะตรงนี้ท่อนหนึ่งใช่ไหมแล้วทางเหนือนั่นท่อน

มาจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นป้องกันเหตุการณ์บานปลายนะคะ
ในอำเภอบอกว่าก็มีการร่วมมือกับผู้นำท้องถิ่น
ในการแก้ปัญหาเรื่องเสียงดังซึ่งตอนนี้มันไม่มีแล้ว
แต่เรื่องความขัดแย้งของชาวบ้านทั้งสองฝ่ายเนี่ย
เดี๋ยวจะให้ผู้นำท้องถิ่นและฝั่งอำเภอเองด้วย
จะลงพื้นที่ไปพูดคุยทำความเข้าใจกับชาวบ้าน
จะได้กลับมามีความรักสามัคคีแล้วก็ปรองดองกันอีกครั้ง
เพราะว่าความขัดแย้งมันไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมาย
แค่ให้ทุกคนเนี่ยมองปัญหาเดียวกันและเข้าใจตรงกันก่อน
ล่าสุดนะคะเจ้าคณะจังหวัดก็มีการออกหนังสือแจ้ง
ให้พระครูประหลัดวิชาเนี่ยออกจากกรงสุนัข
มาใช้เหตุผลในการต่อสู้แทนแล้วนะคะ
ส่วนในอำเภอตอนนี้เข้าพื้นที่เรียกประชุมเพื่อจะไกล่เกลี่ยชาวบ้านแล้วค่ะ